กลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นโลกโซเชียลไปแล้วนะคะ

ว่าโอ้โหประเด็นหลายคนก็บอกว่า

คริสพีรวัตรเนี่ยเขาเกิดจากการเล่นซีรีส์วายใช่ไหม
แล้วก็คือเรื่องราวดราม่าทั้งหมด
มันเกิดจากตอนที่คริสเขาไลฟ์สดกับเพื่อน

คริสเป็นเกย์หรือเปล่าก่อนที่คริสจะสวนกลับด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวแบบนี้ค่ะ

ทำไมชื่อของคริสพีรวัตรถึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งได้จ้ะ
คิดเป็นเกย์จริง พี่คิดเป็นเกย์จริง
ไหมครับ เนี่ย
แค่นี้คือเป็นสาเหตุที่โอ้โหโลกโซเชียลเดือดมากร้อนระอุมาก
เขาออกมาแฉคริสยับเลยทั้งเรื่องเก่าที่เคยหลุดแล้วก็พูดในคดีข่มขืน
มันเป็นเรื่องสนุกปากเป็นเรื่องขำขันกันไป
คำว่าเมคฟันนะคะหรือแม้แต่พูดเหยียดเพื่อนบ้านเรียกว่าลาวอย่างนั้นอย่างนี้
เขาบอกเพียงสั้นบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะคะหนุ่มคริสจะออกงานอีเวนต์
แล้วเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลตอนนี้
ค่ะแล้วก็ล่าสุดเปลี่ยนจากงานอีเวนต์เป็นที่ตึกแกมมี่ตอนหกโมงครึ่งนะคุณผู้ชม

ต้องเดี๋ยวก็รออัปเดตกันอีกทีนะว่าคริสจะออกมายังไงบ้างนะคะ